มาดูเรื่องราวดีที่เกิดขึ้นในจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
มีเด็กมัธยมสองคนเขาเห็นคุณยายกำลังจะเข็นรถเข็นข้ามสี่แยก
ซึ่งเขาสังเกตเห็นว่าคุณยายแก่มากแล้ว

ท่านแก่มากจริงนะคะเดินหลังคล่อมแล้วนะครับ
แล้วก็มีคนเห็นคลิปนี้กลางสี่แยก
แล้วก็เลยถ่ายไว้ไปโพสต์ในโซเชียลมีเดีย
เป็นการชื่นชมเด็กทั้งสองคนนี้นะคะ
เฟซบุ๊คที่มีชื่อว่าคุณสะสิรัตนาคตะ
ได้โพสต์คลิปนี้เอาไว้แล้วก็พร้อมข้อความนะคะ
บอกว่าทำดีต้องมีคนเห็นเด็กนักเรียน
ลงจากรถมอเตอร์ไซค์เพื่อไปช่วยยายเข็นรถข้ามถนน
เจ้าของคลิปเล่าให้ฟังบอกว่าเห็นคุณยาย

แล้วก็จะเข็นรถผ่านสี่แยกเจ้าอ้ายเจ้ายี่เป็นประจำ
สี่แยกนี้เป็นวงเวียนขนาดใหญ่
รถผ่านจุดนั้นเยอะตลอดทั้งวัน
ส่วนตัวเขาเองตอนที่เขาเห็นเขาก็กังวลเหมือนกัน
ว่าจะเกิดอุบัติเหตุขึ้นกำลังจะไปช่วยเหมือนกัน
แต่ในขณะนั้นเห็นเด็กนักเรียนสองคนค่ะ
ช่วยคุณยายเอาไว้ก่อนก็เลยเกิดเป็นความประทับใจ
อยากจะเก็บคลิปนี้ไว้

ให้คนได้ชื่นชมน้องนักเรียนทั้งสองคนนี้
เห็นจากคลิปนี้แล้ว
เราก็อยากจะรู้ว่าคนดีสองคนนี้เป็นใคร
ทีมสายตรวจโซเชียลไทยรัฐทีวีก็เลยไปตามหา
ไปเจอเด็กมัธยมสองคนนี่แหละที่ปรากฏในคลิปนะคะ
เป็นเด็กมหกของโรงเรียนอายุทยาวิทยาลัย
ชื่อว่าน้องเจธนารุษกรอบจินดา
และน้องโป้งกิตติชัยสมยาน

บอกว่าระหว่างที่ขี่รถจักรยานยนต์กลับบ้าน
ก็เลยสงสารและจุดนั้นเห็นว่าคนค่อนข้างเยอะ
กลัวว่าคุณยายจะถูกรถชน
ขี่วนกลับมาปรึกษากันแล้ววนกลับมาช่วยคุณยายค่ะ
ฟังเสียงคนดีทั้งสองคนหน่อยค่ะ
ตอนแรกผมก็ไม่เห็นเพื่อนเขาบอกว่าสงสารยาย
ก็เลยหันไปดู ก็เลยเห็นยายเขาเข็นอยู่
ก็เลยอ้อมรถไปแล้วช่วยยายเขาเข็นข้ามมา
ยังเห็นแบบนี้ก็ถ้าช่วยได้ก็ช่วยครับ มันจะได้แบบ
ก็แบบรถชนยายมาอะไรแบบนี้มันก็ไม่ดี
ถ้าช่วยได้เราก็ช่วย
โป้งกับน้องเจเขาเล่าให้ฟังบอกว่า
ช่วงที่เห็นคุณยายเนี่ยสำคัญคือไปสังเกตเห็นว่ารถเข็นของคุณยาย
ยางแตกข้างหนึ่ง การเข็นก็ลำบากและคุณยายก็แก่มากแล้วก็หลังค่อมด้วยนะคะ
ก็เลยคิดว่าน่าจะเข็นไม่ไหวอยากจะลงไปช่วยคุณยาย
ทีนี้พอลงไปช่วยช่วยเข็นข้ามแยกไม่พอ
ถามด้วยว่าคุณยายจะไปไหนครับคุณยายตอบว่าจะกลับบ้าน
ก็เลยปรึกษากันสองคนน้องเจกับน้องโป้ง
อาสาคนหนึ่งอาสาเข็นรถคุณยายไปส่งถึงบ้านเลยนะ
และอีกหนึ่งคนให้คุณยายซ้อนท้ายรถจักรยานยนต์
ซึ่งคนที่ขี่รถจักรยานยนต์ไปส่งคุณยายถึงบ้านก็คือน้องโป้ง
ระยะทางจากจุดที่ช่วยเหลือไปถึงบ้านของคุณยายประมาณ สอง กิโลเมตรทั้งสองคน
ส่งทั้งคุณยายส่งทั้งรถเข็นคุณยายถึงบ้านอย่างปลอดภัย
แล้วคิดดูถ้าคุณยายเข็นเองคุณยายเข็นทุกวันวันละสองกิโลสามกิโลเนี่ยนะ
และยางแตกด้วยก็จะเข็นลำบากมากยิ่งขึ้นด้วยนะคะ
ทีนี้น้องโป้งกับน้องเจหลังจากที่ทราบว่าสังคมโซเชียลชื่นชม
บอกว่าดีใจมากเลยขอบคุณทุกคอมเมนต์
และต่อไปนี้จะทำความดีต่อไปถือว่าเป็นการให้กำลังใจกันค่ะ
คุณผู้ชมส่งมาหล่อเลยลูกเอ้ยชื่นชมเด็กมากคุณแอนนี่ชื่นชมมา
คุณสิริปภาชื่นชมมาคุณเพ็ญศรีชื่นชมมาเป็นเด็กดีมากลูก
พอเรื่องราวดีในโลกโซเชียลถูกเผยแพร่ออกมาเราก็ชื่นใจเหมือนกันนะ